คุณผู้ชมคะตกลงแล้วก็ยังไม่จบแล้วก็เป็นคดีความนะคะ
กรณีกระเป๋าแบรนด์เนมแอร์เมสที่น้องชมพู่จะไปฝากขายที่ร้านของคุณทีน่า
แต่คุณธีน่าบอกว่าปลอมแล้วก็โอ้โหเอาปากกาเขียนเลย
สุดท้ายตรวจสอบไปตรวจสอบมาอย่างละเอียดกระเป๋าเขาจริง
แล้วคุณทีน่าบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายให้สองล้าน จะเลิกเป็นกระเทย อืม
แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงศ์สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรให้สักอย่าง
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นของจริงใช่ซึ่งเขาก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นของจริง
มันจริงไงมันจริงแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้ทั้งสามอย่าง
คราวก่อนก็บอกว่าไม่เปลี่ยนแล้วเป็นสรพงศ์สอเสือมันกรกินี
จะขอเปลี่ยนชื่อเป็นประยุทธ์ ก็ยังไม่เปลี่ยนยังไม่ทำอะไรให้ ชื่อประยุทธ์
ทนายเกิดผลแก้วเกิดก็เลยบอกว่าตอนนี้ค่ะก็ไปยื่นเอกสารหลักฐานอะไรเรียบร้อยแล้ว
แจ้งความดำเนินคดีนะคะหมินประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ
นี่คือภาพที่สารอาญารัชดานะคะทนายเกิดผลแก้วเกิด
เป็นทนายความของคุณชมพู่นางสาวจิดาภา
เอาหลักฐานไปยื่นฟ้องทีน่าแม่ค้าออนไลน์ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
เรียกค่าเสียหายเจ็ดแสนบาท
ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะทนายเกิดผลบอกว่าก็คือทีน่าเนี้ย
มีการกระทำความผิดระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม ธันวาคม
เป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระรวมห้ากรรม
ที่ผ่านมาฝ่ายคุณชมพู่ให้โอกาสกล่าวขอโทษ
แต่คุณธีน่าซึ่งเป็นคู่กรณีไม่สำนึกผิด
หลังไปออกรายการร่วมกันในรายการโหนกระแส
ก็ยังไม่หยุดโพสต์ข้อความดูถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เลยตัดสินใจฟ้องร้องค่ะนี่คือสาเหตุนะคะ
สารนัดไต่สวนเย็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้า
ส่วนเรื่องที่ไม่จ่ายสองล้านยังตามต่อนะคะ
ก็คุณธีน่าบอกจะจ่ายสองล้านอะ ทนายเกิดผลบอกตามต่อ
แต่คุณธีน่าอ้างว่ามันก็แค่พูดไปอย่างนั้น
เป็นเชิงแบบพนันขันต่อท้าทาย
ซึ่งไม่ได้มีใครพนันตอบกลับด้วย

แต่ทนายเกิดผลบอกว่าอย่างนี้ถือว่าคุณเป็นพนักสัญญาแล้ว

ส่วนอีกเรื่องเรื่องของการเปลี่ยนชื่อ
ไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยยังใช้ชื่อนภาพัฒน์ชื่อเดิมอยู่เลยนะคะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสรพงศ์ไม่ได้เปลี่ยนเป็นประยุทธ์
ถ้าคุณธีน่ารู้ตัวว่าตัวเองผิด

แล้วเลิกที่จะแบบกล่าวหาคนอื่น

เปลี่ยนคำพูดจากก้าวร้าวมาเป็นคำขอโทษ
ผมว่าไอ้สองล้านเจ็ดแสนอะไรพวกเหล่านี้
ผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าคนไทยด้วยกันนะส่วนตัวผมนะ
แต่ผมไม่รู้ว่าถึงวันนี้น้องชมพู่จะเปลี่ยนใจหรือเปล่านะครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดผมไปตรวจที่สำนักงานทะเบียนราช
เพื่อคัดทะเบียนราชก่อนยื่นฟ้อง ไม่มีการเปลี่ยนชื่อ
พอวันที่ยี่สิบแปดตอนเช้าเขาโพสต์ว่าเขาไปสำนักงานเขต
เหมือนเหมือนจะไปทำธุระอะไรแหละทำให้คนเข้าใจว่าเขาไปเปลี่ยนชื่อ
ตอนบ่ายสองผมก็ไปตรวจอีกรอบนึงแล้วไปคัดทะเบียนราชอีกรอบนึง
เพื่อให้มันอัปเดตที่สุดว่าเผื่อเขาเปลี่ยนชื่อ
ก็ไม่เปลี่ยนจนถึงวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้ไปเปลี่ยนหรือยัง
แต่ไม่น่าจะทันแล้วเพราะผมยื่นฟ้องแล้ว
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้นะคะ ครับ
ก็เลยวิดีโอคอลถามคุณทีน่าดูหน่อยก็แล้วกันว่า
ด้วยการโฆษณานะคุณธีน่าตอบเราว่า
ทนายหยุดแกล้งกันสักที

ยอมให้ฟ้องก็เธอไม่ผิดอะ

เธอบอกว่าเธอไม่เคยด่าประจาน
ไม่เคยพูดชื่อชมพู่
ออกสดที่เธอพูดทางเพจของเธอไม่เคยพูดชื่อ
มีแค่เป็นการพูดคุยกับลูกค้า
ว่ากระเป๋าใบไหนที่ได้มาเป็นของปลอมบ้างอะไรบ้าง
ไม่ได้ไปกล่าวหาทางคุณชมพู่ว่าเป็นมิจฉาชีพเลย
วันนี้ทีน่าไปสภาธนายความ
ไปร้องเรียนพฤติกรรมของทนายเกิดผลค่ะ
บอกว่าเนี่ยนำเรื่องของเธอไปโพสต์สร้างความเสียหาย
กระทบยอดการสดผ่านทางเพจของเธอเพื่อขายของ
จากเคยสดผ่านเพจได้วันละ หนึ่งถึงสอง ล้าน
เดี๋ยวนี้ได้วันละแสนนึงสูงสุดก็อะห้าแสน
อยากจะฝากถึงทางน้องชมพู่และทนายความ

ที่ผ่านมาเธอตกเป็นจำเลยสังคมมากพอแล้ว
ส่วนเรื่องที่บอกว่าไปด่าเสียหายเธอยืนยันว่าไม่จริงนะคะ
เรื่องเปลี่ยนชื่อเธอไปที่สำนักงานเขตมาแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่แนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเรื่องก็สา

เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนชื่อหรอกเดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบไป
เจ้าหน้าที่คนนั้นจะงานเข้าเอานะหรือมีจริงมีจริงหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอเองก็ไม่อยากเปลี่ยนอยู่แล้วเจ้าหน้าที่แนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยน
ก็เลยไม่เปลี่ยนเดี๋ยวลองฟังดูแต่เธอว่าถ้าจะเปลี่ยนจริงจริง
จะเปลี่ยนเป็นประยุทธ์นะเป็นชื่อประยุทธ์นะคะ สรพงษ์มันไม่มันไม่ได้เลยมันเราพูดไปเรื่อยเปื่อยแต่ว่าชื่อสรพงษ์มันมันไม่ไม่มันมัน มันไม่ดวงด้วยมันไม่ได้เลยจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ชอบ ก็เลยต้องประยุทธ์แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เปลี่ยน แต่ถ้าเปลี่ยนถ้ามีถ้าจะเปลี่ยนจริงๆก็ต้องเป็นประยุทธ์แน่นอน
ไปพูดตอนไหนอะคะอย่าอย่าพูดเลยทนายเขาก็คือทนายก็คือไม่ได้แล้วค่ะ
ทนายใส่ร้ายใส่ร้ายฝ่ายตรงข้ามก็คือไม่ได้แล้วค่ะเป็นเรื่องจริงก็ว่ามา
ก็เอาหลักฐานมาสิคะถ้าเขาเป็นเรื่องจริงนะตำรวจรับแจ้งความไปนานแล้ว
เขาไม่ต้องมานั่งร้องแรกแหกกระเชิงเยอะ
พอเจ้าร้อยเวรยังไม่รับแจ้งความเลยเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง
แต่ไม่ชอบให้ทนายมาแบบนี้นี่ไม่ชอบอะรู้สึกว่าเฮ้ยเธอมาเราไม่เคยจุกจิกเกินไปป่ะอันนี้เรื่องจริง นะพี่อ้ำ
รู้สึกไหมว่าเราไปทำอะไรเขาแบบแล้วคอยจะเหยียบย่ำเรา
จะต้องติดคุกบ้างล่ะอย่างเงี้ยคนที่เขาเป็นห่วงเรา

แบบว่าทุกคนอะ แม่ป่วยเชื่อป่ะว่าพี่สาวเดินไปไหนอะ

เข้าใจป่ะว่าเราเราพี่น้องเราญาติวงตระกูลกลายเป็น ก็ดูทนายมาจากทนายล้วนๆเลยนะคนอื่นไม่เท่าไหร่นะทนายล้วนๆ คุณผู้ชมส่ง

ว่ายังไงฮะบอกคุณนักข่าวไปสืบหน่อย
เปล่าเจ้าหน้าที่คนไหนอะ เขต
ไหน อ่า เออมีจริงไหมเนี่ย ทีนี้ฟังทางคุณชมพู่ผู้เสียหายบ้างนะคะ

ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็เป็นที่ตัวของทีน่าเองทั้งนั้น

ประจานเธอเขียนกระเป๋าเธอ
แล้วเป็นคนพูดเองว่าจะจ่ายสองล้าน
แล้วจะมาพูดว่ากลั่นแกล้งกันได้ยังไง
ก็ตัวเองพูดเองทุกอย่างเลยอะ
คุณชมพู่บอกว่าพอได้กระเป๋าคืนจากตำรวจ
ลองตรวจสอบดูด้านหน้าของกระเป๋า
ที่มีการเขียนคำว่าปลอมแล้วก็ลบออกไป
มันมีร่องรอยบุบลงไป

ถ้าก่อนหน้านี้คุณธีน่าแสดงความรับผิดชอบ
และขอโทษอย่างจริงใจจะให้อภัยไหม

คือเขาเป็นคนกระทำก่อนนะคะ
หนูก็แค่ต้องรักษาตัวเอง

เพราะว่าเขามากล่าวหาหนูก่อน

ตอนนี้คือเขาไม่ทำอะไรสักอย่างเลยค่ะ

ที่เหลือก็รอดูกันต่อไปนะครับ